คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้ากรณีอุ้มฆ่านักธุรกิจ
ซึ่งเป็นนุ่มนักเรียนนอกแล้วก็นำศพไปทิ้งไว้ที่จังหวัดกาลสินนะคะ
ซึ่งเมื่อวานนี้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ลงพื้นที่จังหวัดกาลสิน

ยังให้น้ำหนักไปที่ปมความขัดแย้งเรื่องของผลประโยชน์ในครอบครัวค่ะ
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เดินทางไปประชุมและตรวจสำนวนคดีอย่างละเอียดนะคะ
ที่ห้องประชุมชัยสุนทรตำรวจภูทรจังหวัดกาลสิน
หลังนายภาสพลรัตนตยาธิคุณอายุ สี่สิบแปด ปี
นักธุรกิจหนุ่มนักเรียนนอกถูกยิงและพบศพริมไหลทาง
เทือกเขาภูพาลอำเภอสมเด็จเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคม
มีตำรวจชั้นผู้ใหญ่ที่ควบคุมคลี่คลายคดีเข้าให้ข้อมูล
ตั้งแต่ช่วงเช้าตำรวจฝ่ายสอบสวนได้เรียกเลขาส่วนตัวของพ่อ
ของผู้ตายสองคนไปสอบปากคำที่ห้องศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูทรจังหวัด
ซึ่งหนึ่งในสองที่ถูกเรียกสอบปากคำก็ถูกสอบปากคำเป็นครั้งที่สองแล้วค่ะ
แต่รายละเอียดตำรวจบอกว่ายังไม่สามารถเปิดเผยได้นะคะ
หลังจากประชุมเรียบร้อยรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวแบบนี้ค่ะบอกว่า
ชุดสืบสวนสอบสวนได้สอบพยานและรวบรวมหลักฐานต่างๆสมบูรณ์มาก
โยงใยกลุ่มคนหนึ่งกลุ่มที่ลงมืออุ้มฆ่า
สำหรับสาเหตุเป็นเรื่องความขัดแย้งเกี่ยวกับผลประโยชน์ในครอบครัว
ซึ่งเปิดเผยไม่ได้อยู่ในสำนวนการสอบสวน
ผู้สื่อข่าวถามเกี่ยวกับความพร้อมของหลักฐานที่จะขอสารออกหมายจับด้วยนะคะ
ก็ได้รับคำตอบว่าหลักฐานพร้อมที่จะขออนุมัติต่อสารเพื่อออกหมายจับผู้ต้องหา
อย่างเร็วน่าจะภายในสัปดาห์นี้ อย่างช้าก็ไม่น่าจะเกินสัปดาห์หน้าค่ะ
คุณผู้ชมคะไปดูการจำลองเหตุการณ์ฆ่าเสียหนุ่มนักเรียนนอก
ที่ทีมอุ้มฆ่าตามอุ้มออกมาไปยังจุดนัดพบนะคะนี่ค่ะ
จากการเปิดเผยของเจ้าหน้าที่ก็รู้ว่าในช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมา
มีบุคคลใกล้ชิดโทรศัพท์ไปเรียกให้ผู้ตายไปพบภายในโรงพิมพ์เก่าแห่งหนึ่งนะคะ
ในซอยประชาอุทิศสิบสามเขตห้วยขวางกรุงเทพมหานครผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์ไป
แล้วก็มีชายชะกันเนี่ยค่ะแต่งตัวคล้ายกับเจ้าหน้าที่รัฐ
พาตัวออกไปจากโรงพิมพ์ จากนั้นนะคะ ช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเศษ
มีชายชะกันแต่งกายในเครื่องแบบ ประกบนำตัวเสียหนุ่ม
ซึ่งแต่งกายชุดเดียวกันกับที่พบศพไปกดเงิน หนึ่งหมื่น บาท
จากนั้นผ่านไปหนึ่งวันคือช่วงเช้าวันที่หนึ่งพฤษภาคม
มีผู้พบศพนายพาสะพลถูกยิงเสียชีวิต
บริเวณริมทางโค้งก่อนเข้าผาเสวยถนนถีนานนท์
ระหว่างอำเภอสมเด็จจังหวัดกาลสินสกลนครบนเทือกเขาภูพาน
นี่เป็นการจำลองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนับตั้งแต่แรกจนพบศพนะคะ